พูดถึงเรื่องของเมนูเรื่องของอาหารการกิน
ก็เลยจะพาไปหาเชฟคนหนึ่งค่ะ
คือเขาเป็นเชฟที่เคยทำงานอยู่ในเมืองหลวงนี่แหละ
แล้วก็ตอนนี้หันหลังให้กับทำงานในเมืองแล้ว
กลับมาที่บ้านเกิดนะคะก็เลยกลับมาเปิดร้านที่เรียกได้ว่าอร่อย
แล้วก็ชาวบ้านสามารถทานได้ในราคาที่ย่อมเยาว์ด้วยค่ะ

ใช่แล้วไปกันเลยนะจ๊ะเราจะพาไปพบกับคุณสรนันจันทพักดี
หรือชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกกันว่าเชฟเล็ก
เชฟเล็กเนี่ยอายุสามสิบเก้าปีนะเขาเป็นเชฟจากหลายที่เลย
เคยอยู่ในกรุงเทพมหานครมาก่อนแต่เนื่องจากว่าเจอวิกฤตปัญหาหลายด้านเนาะ
รวมไปถึงปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยช่วงที่ผ่านมาด้วยก็ตัดสินใจอ้าวกลับบ้านเกิดดีกว่า
กลับบ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์แล้วมาเปิดร้านสเต็กเล็กชื่อว่าสเต็กบักเช
เออ ชื่อ น่ารัก มาก และสำหรับเมนูของที่ร้านเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะตอน นี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ ยังไง

ในจานหนึ่งมันจะมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยใช่ไหม

น้ำซอสอะไรต่างเนี่ยนะคะเยอะแยะมากมายแล้วพวกน้ำเขาเรียกน้ำสลัด
ก็มีให้เลือกเยอะแยะ มีแบบซอสบาร์บีคิวซอสพริกไทย มีอะไรบ้าง
อะไรอย่างนี้น้ำซอสลาด สเต็กก็มีเยอะแยะมากมาย
และที่สำคัญราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทถึง เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น น้องใบตอง
เขามีเมนูไทยหรือเมนูแบบธรรมดาธรรมดามีไหม
บาท ถูกมากเลยอยากทานเมนูไหนก็บอกเชฟไปแล้วกันถูกมาก
เชฟเล็กเนี่ยบอกว่าที่มาเปิดร้านสเต็กบักเชฟเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าอยากจะให้ชาวสุรินทร์ได้ทานอาหารที่มีรสชาติอร่อย
ฝีมือเชฟโรงแรมระดับห้าดาวที่เขาเคยทำ
ใครที่อยากจะไปลิ้มลองความอร่อยแบบนี้ไปกันได้นะ
ถ้าคุณไปสุรินทร์นะคุณแวะไปเลยสเต็กบักเชฟ
เมื่อกี้เห็นป้ายราคา ไม่แพง ราคา
ใช่ค่ะบอกแล้วเริ่มต้นสี่สิบเก้าบาทไปจนถึงเจ็ดสิบเก้าบาท
ก็เลยอยากจะให้ชาวสุรินได้ลองทานอะไรอร่อยในราคาย่อมเยาว์
แล้วร้านเขาเปิดทุกวันนะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่ม
เปิดยาวมากหรือใครอยากจะสอบถามเส้นสอบถามเส้นทาง
หรือว่าจะสั่งล่วงหน้า โทรไปเลยหมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หก แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง นะคะ เออ

เนี่ยนะผมบอกเลยผู้ชายอย่างเราเนี่ยนะ
ต้องมีฝีมือในการทำอาหารแบบนี้มันดูมีเสน่ห์จริง
เออเป็นผู้ชายที่ทำอาหารแล้วมันจะดูมีเสน่ห์